ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวขอประกาศชื่อก่อนเลยนะคะคนดีศรีสุราษฎร์ธานีคุณสมศรีสืบแก้วเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ เขาไปเก็บลอตเตอรี่ได้โอ้หลักหมื่นเลยนะ ไม่เอามาเป็นของตัวเองค่ะเพราะนี่ไม่ใช่ของฉันเขาบอกว่าของของใครของใครก็หวงสุดท้ายเอาไปให้ ครับ ฮะ
ตำรวจประกาศตามหาเสื้อเหลืองนี่แหละค่ะคือเจ้าของพ่อค้าขายลอตเตอรี่นะคะแกเพิ่งมารู้ตัวตอนกลับไปบ้านแล้วนะว่าลอตเตอรี่ของแกเนี่ยที่แกลงทุนหลักหมื่นเนี่ยหายไปอุ้ยตายใจหายวาบเลย ตอนนั้นคิดในใจโอ๊ยไม่ได้คืนแน่ๆไม่รู้ไปลืมไว้ตรงไหนไปทำตกหล่นตรงไหนแล้วตำรวจติดต่อแกกลับไปอะค่ะบอกว่ามีคนครับเอาลอตเตอรี่เนี่ยมาไว้ที่โรงพักให้กลับมาเอาคุณดูสิทั้งปึ้งอะนั่นอะถ้าเกิดคิดเป็นตัวเงินนะสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่แล้วก็เป็นเจ้าของลอตเตอรี่พี่เสื้อเหลืองเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณปภาวินวุ่นสุวรรณอายุห้าสิบเก้าปีเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยนี่คุณผู้ชมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนำเอกสารไปยืนยันตัวตนกับตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ
ว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าของตัวจริงเสียงจริง
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่สองร้อยเจ็ดสิบใบสองร้อยเจ็ดสิบอะ
ตีกลมกลมร้อยหนึ่งคูณเข้าไปค่ะโอ้สองหมื่นกว่าบาทนะคะ
มีคนนำมาแจ้งความไว้ที่โรงพักคุณปาวินพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่า
ตัวเขาเองป่วยเป็นโรคไตทำงานหนักไม่ได้
ก็เลยไปรับลอตเตอรี่มาขายเพื่อหารายได้เสริม
ปกติจะขายอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสุราธานีเป็นประจำอยู่แล้ว
ทีนี้เมื่อวานนี้ไม่รู้อีท่าไหนค่ะ
ลอตเตอรี่ที่ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อกั๊กมันหายไปทั้งปึกเลย

เลขท้ายเรียงกันเลยตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงสี่ศูนย์นะคะ
พอกลับมาถึงบ้านเอาสลากมาตรวจดู
ใจหายวาบค่ะใจลงไปหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยนะคะ
ลอตเตอรี่ปึกใหญ่มันหายไปในใจคิดว่าคงไม่ได้คืนแล้วนะคะ
แต่ต่อมามีคนโทรมาบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสุราธานีเก็บเอาไว้ได้
แล้วเอาไปแจ้งความตามหาเจ้าของ

ใจที่มันหล่นไปอยู่ตาตุ่มเก็บขึ้นมาเอาไว้ที่เดิม
ใจชื้นค่ะรีบไปแสดงตัว
แสดงตัวแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พลเมืองดีศรีสุราธานีนะคะคุณสมศรี
สืบแก้วเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสุราชธานี
เป็นคนที่เก็บลอตเตอรี่ได้แล้วไปแจ้งกับตำรวจนะคะ

ไม่เก็บของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ

สุแปลว่าดีราชแปลว่าคน

เมืองคนดีคุณสมศรีนี่แหละค่ะ